ในที่สุดก็มีภาพร่วมเฟรมจนได้นะ
สำหรับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ค่ะไอซ์อภิษดานะคะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่าเดี๋ยว
จะมีดาราสาวสุดเซ็กซี่คนหนึ่งที่จะมีงานวิวาในเร็วนี้นะคะ
แล้วก็ไม่ต้องสงสัยไปคุณผู้ชมนี่เลยโพสต์เองนักเลงพอ

ใช่เลยค่ะไอซ์อภิษดานะครับ
ควงหวานใจไฮโซถนนวีอารยะไปเจอกับแก๊งเพื่อน
โดยหนึ่งในเพื่อนสนิทเนี่ยโพสต์ภาพด้วยนะคะ
แต่ที่ซูมกันแบบตาแตกก็เพราะว่ามือของสาวไอซ์
ที่วางอยู่บนมือของแฟนนุ่มเนี่ย
มันมีแหวนเพชรเม็ดเป้งเอาซูมกันดู

และยิ่งเป็นการตอกย้ำข่าวลือกันไปใหญ่นะคะว่า
ดาราสาวที่กำลังเตรียมสละโสดเร็วนี้
น่าจะเป็นสาวไอซ์นี่แหละค่ะ
ซึ่งไฮโซถนนเองเนี่ยโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะคะ
เขาเป็นถึงมหาเศรษฐีหมื่นล้านคุณผู้ชม

ไอซ์ยืนโดยมือไม่จับกันจะจะล้มเหรอ
อะไรอย่างนี้ก็ยินดีด้วยอย่างที่บอกไปนะคะ